วิถีการเที่ยวมันมีวิธีไหนบ้างที่เราจะเที่ยวแบบ low carbon แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
วันนี้พี่ยักษ์เขียวของเรามีวิธีค่ะ

ถ้ามนุษย์ไปไหนมาไหนได้แบบยักษ์เขียวก็น่าจะดีนะครับ
จะได้ไม่มีรถออกมาปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก
ยักษ์เขียวมี ห้า วิธีเดินทางแบบ low carbon มาบอกครับ

การขับรถเพียง สิบ กิโลเมตร ปล่อยก๊าซคาร์บอนถึง สอง กิโลกรัม
ลดการเดินทางไม่ออกจากบ้าน ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอน
ใช้เทคโนโลยีในการทำงานติดต่อสื่อสาร
เดินทางใกล้ใช้การเดินหรือขี่จักรยาน
ไม่เกิดการเผาเชื้อเพลิง ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ถึง

เมื่อผู้โดยสารหลายคนค่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนต่อคน
ก็จะน้อยกว่ารถยนต์ส่วนตัว

วางแผนการเดินทางไม่สิ้นเปลืองน้ำมัน
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปด้วยกันนะครับ